วันนี้ถือเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ ช่วงเช้าๆเนี่ยหลายคนไปทำบุญแล้วนะคะ แต่ถ้าค่ำนี้ใครจะไปเวียนเทียน อย่าลืมพกร่มไปด้วยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่ามีโอกาสที่ฝนจะตกนะคะ เราไปตรวจสอบกันหน่อยค่ะ ภาคเหนือและภาคอีสานนะคะ สภาพอากาศคล้ายกันค่ะมีฝน
ฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบอุณหภูมิอยู่ราวๆ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด ค่ะภาคกลางฝนลดลงมานิดนึงนะคะร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนภาคตะวันออกฝนยังเยอะค่ะคุณผู้ชมร้อยละเจ็ดสิบคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรขณะที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะฝนตกร้อยละหกสิบค่ะเพราะฉะนั้นยังคงต้องเฝ้าระวังคลื่นสูงกันอยู่นะคะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลของเราฝนยังคงตกกระจายค่ะร้อยละหกสิบของพื้นที่คุณผู้ชมขณะที่สหรัฐอเม
กานะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ หลายคนก็ออกไปเที่ยวทะเล ปลาดาวก็ขึ้นมาเกยตื้นอย่างคุณผู้ชมเต็มหาดสหรัฐเลย ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะ จะเป็นตัวเล็กๆ ซ่อนอยู่ภายในคลื่นนั่นคือปลาดาวทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งฤดูร้อนแบบนี้ปลาดาวก็จะขึ้นมาเกยตื้น ส่วนฤดูหนาวนะคะ ปลาดาวก็จะกลับไปบริเวณที่เป็นน้ำลึกนั่นเองค่ะ และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ